คราวนี้มาดูข่าวนี้หน่อยค่ะทั้งแปลกทั้งงงแล้วก็แตกตื่นด้วยค่ะ
เพราะว่าสามีภรรยาชาวเมียนมาร์เนี่ยเขาก็นอนเฝ้าบ่อกุ้งบ่อปลา
มุ้งนอนปกติปรากฏว่าลืมตาตื่นขึ้นมา
เห็นใครก็ไม่รู้ค่ะมานอนอยู่ข้างมุ้ง
คนนะคุณผู้ชมไม่ใช่ผีแต่ว่าคนที่มานอนอยู่ข้างเนี่ยไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย
เป็นแรงงานชาวโรฮิงญาเอ้ามานอนอยู่ข้างมุ้งได้ยังไง
แล้วติดโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะทีนี้สองสามีชาวเมียนมาเขาก็ตกใจไงคะ
แตกตื่นทั้งตำบลเลยคุณผู้ชมนี่ร้อนไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซาและอบตคลองหลวงแพ่ง

นี่แหละเขามานอนอยู่ข้างมุ้งของชาวเมียนมาค่ะ
ก็แจ้งบอกว่าไม่รู้ว่ามีแรงงานต่างด้าวจากที่ไหน
ค้นตามตัวแล้วหาเอกสารอะไรไม่เจอเลยอยู่
อยู่ก็เข้ามาในบ้านแล้วก็ไปนอนข้างมุ้งของสองสามีภรรยาชาวเมียนมา
ซึ่งสองสามีภรรยาเนี่ยเขานอนเฝ้าบ่อกุ้งบ่อปลาให้กับนายจ้างอยู่
ทีนี้พอสองสามีภรรยาคู่นี้ลืมตาตื่นมาเจอใครก็ไม่รู้ตกใจสิคะ
รีบประสานนายจ้างให้มาตรวจสอบ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพยายามจะสื่อสารกับชายที่เขามานอนข้างมุ้งนะ
แต่ว่าเขาพูดไทยไม่ได้ฟังไทยไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็หันไปหาสองสามีภรรยาชาวเมียนมานั่นแหละ
บอกว่าให้ลองสื่อสารหน่อยช่วยเป็นล่ามหน่อยถามประวัติเขาหน่อย
แต่ว่าสามีภรรยาชาวเมียนมาเขาบอกว่าก็ฟังได้เป็นบางคำเหมือนกัน
เพราะว่าชาวโรฮิงญาที่มาเนี่ยคือเอาจริงชาวโรฮิงญากับชาวเมียนมาเนี่ย
ก็คุยกันภาษาแตกต่างกันก็จะจับประเด็นการพูดคุยเนี่ยได้บางประโยคเท่านั้น
มารู้นะว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายแทมุโจ๊ะ
เป็นชาวโรฮิงญาค่ะคุณผู้ชมเขามาจากรัฐยะไข่ของเมียนมา
ก็มาทำงานอยู่แถวลาดกระบังนี่แหละทำงานได้สองปีแล้ว
แต่ก็ทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงานทีนี้พอทะเลาะกันปั๊บเนี่ย
แทมูโจ๊กก็เลยเดินทางตามทางรถไฟเดินเท้ามาเรื่อยนะ
ลาดกระบังมาถึงพื้นที่ตำบลคลองหลวงแพ่งช่วงสักประมาณตีสาม
ทีนี้อากาศตีสามที่ผ่านมามันหนาวไงคะอุณหภูมิมันลดต่ำ
ก็เอายังไงดีอะนายแท้ก็เลยตัดสินใจเดินเข้าบ้าน
ของสองสามีภรรยาชาวเมียนมาแล้วก็แอบไปนอนอยู่ข้างมุ้ง
ขอไปซุกตัวด้วยจะได้คลายหนาว
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวนายแทนไปตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรก่อนถ้าเกิดตรวจไม่พบเชื้อ
ก็จะส่งให้กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้รับตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วติดโควิดเนี่ยแน่นอนค่ะต้องถูกกักกันตัว
แล้วก็รักษาจนหายก่อนจะส่งตัวให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
งงเลยเหมือนกันนะเจอแบบนี้ไปต่อไม่เป็นเลย นะครับ